จากกระบี่นะคะคุณผู้ชมมาต่อกันที่กาญจนบุรี
ที่บอกว่านี่เป็นคดีใหญ่ด้านหลังของเรานี้
เดือดกลางสนามกอล์ฟจริงค่ะ

แต่คนก่อเหตุไปเช่ารถก๊อฟมา
พอมาถึงนะบุกยิงคาสนามกอล์ฟเลยค่ะเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะแล้วเหตุการณ์นี้มันก็กลายเป็น
เหตุสลดที่เกิดขึ้นด้วย โอ้โหตอนเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไป ครับ
ตรวจสอบนี่คือบรรยากาศในสนามกอล์ฟนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยมัน
หยดอยู่ตามย่าแล้วคนเจ็บสองคนที่โดนยิงเนี่ย
เจอรอยเลือดอยู่ตรงแฟร์เวย์สองหลุมก็คือ
เจ็ดกับหลุมเก้าทีนี้ก็ต้องรีบนำตัวคนเจ็บนะ
ตอนนั้นเนี่ยส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะคนเจ็บมีใครบ้าง
หนึ่งเลยคือแคดดี้นางสาวสร้อยสุดาคำองค์อายุสามสิบห้าปี
เธอโดนยิงใต้ราวนมขวาแผลหนึ่งแล้วก็หัวไหล่ขวาสองแผล

ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นทั้งโปรกอล์ฟเป็นทั้งผู้จัดการสนามกอล์ฟ
ชื่อว่านายเกรียงศักดิ์ชัยวนารมอายุหกสิบเจ็ดปี
นี่ก็อาการหนักนะคุณเพราะว่าโดนยิงเข้าใต้คางขวา

ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ก็เจอปลอกกระสุนเก้ามมที่หลุมเจ็ด สามปลอกนะ
แล้วก็ที่หลุมเก้าที่ยิงโปรกอล์ฟ
ปลอกกระสุนขนาดเดียวกันสี่ปลอก
ทีนี้ตรวจสอบลายนิ้วมือที่รถรถกอล์ฟ

ก็พอก่อเหตุเสร็จก็เอามาจอดทิ้งไว้ตรงข้างลานจอด
หลังจากนั้นขับอีซูซูของตัวเองหนีไป

ขอภาพกล้องวงจรปิดเลยนะฮะที่สนามกอล์ฟแห่งนี้
ตอนที่ทางผู้ก่อเหตุ ไปเช่ารถกอล์ฟ
นะครับนี่จะเห็นแต่ขานะคุณนะเพราะว่ามุมของกล้องมันเห็นแค่นี้ เออก็เนี่ย
พอเขาเช่าเสร็จปั๊บเห็นขาของผู้ก่อเหตุแบบนี้นะ
เขาก็นั่งรถก๊อฟไปแล้วก็ไปก่อเหตุ
นี่เขาเล่านะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่สนามก๊อฟบอกว่า
คือตัวของผู้ชายคนนี้เขาเดินไปเดินมาหลายรอบเลย
แล้วก็มาเช่ารถกอล์ฟเนี่ยนี่ค่ะส่วนคันนี้เป็นรถคันที่ก่อเหตุ
เพราะว่าตำรวจต้องตรวจสอบลายนิ้วมือเหล่านี้
แล้วก็แกะรอยจากลายนิ้วมือด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมพอเราเห็นภาพนี้แล้วใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะผู้ก่อเหตุต้องบอกก่อน
ผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายนัทธวัฒน์ดอนมอนอายุห้าสิบสี่ปี
ถามว่ามีความคืบหน้าไหมยังตามตัวไม่เจอ
แต่ตอนนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีอนุมัติไหมจับแล้วนะ
ต้องโดนแน่แหละข้อหาพยายามฆ่า
แล้วจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยคือก็ได้ข้อมูลค่ะ
แคดดี้ที่โดนยิงนางสาวสร้อยสุดา
เขาอยู่ประจำสนามก๊อฟที่ราชบุรีนะ

ไม่ใช่ที่กาญจนบุรีแต่ทีนี้ก็อยากมาตีกอล์ฟ

ตีก๊อฟที่นี่ที่กาญจนบุรีประจำเลย

จู่คนก่อเหตุนายนัทวัฒน์เนี่ยขับรถก๊อฟมา
แล้วก็ใช้ปืนยิงเลยนะจนแคดดี้ฟุบลง
แล้วหลังจากนั้นค่ะไปต่อเลย

แล้วก็ขึ้นรถก๊อฟไปต่อที่หลุมเก้า
ห่างออกไปสักห้าร้อยเมตรเอาปืนกระบอกเดียวกันน่ะ
ยิงใส่โปรก๊อฟผู้จัดการก๊อฟก็คือนายเกรียงศักดิ์ค่ะ
หลังจากนั้นเขาขับรถกอล์ฟหนีไป
แล้วไปขึ้นอีซูซูมิวเซเว่นสีบรอน
บอกทะเบียนรถที่ขับหลบหนีนิดนึงนะคะ
ชช้างมมหกหนึ่งหนึ่งหกหนีไป
ทีนี้ถามคนที่เขามาเล่นกอล์ฟที่เขามาตีกอล์ฟนี่ค่ะ
อันนี้เป็นภาพรถคันที่ผู้ก่อเหตุขับหนีไปนะคะ

บอกว่าผู้หญิงคือหมายถึงแคดดี้นะ

ส่วนนายเกรียงศักดิ์เนี่ยเขาก็เป็นโปรกอล์ฟเป็นผู้จัดการสนามกอล์ฟ

คุณลุงบอกเป็นคนดีเขาเป็นคนดีไม่ได้มีเรื่องชู้สาวอะไรเลย
แล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครด้วยไง

ตอนนั้นตัวคุณลุงบัวเองที่เขามาตีก๊อฟเหมือนกัน
ได้ยินเสียงปั้งปั้งปั้งปั้ง

วิ่งมาดูยังคิดอยู่เลยว่าตอนนั้นยิงผิดตัวหรือเปล่า
ลองฟังเสียงคุณลุงบัวค่ะ ผมได้ยินเสียงปืนแต่ผมอยู่ฝั่งนู้น ผมได้ยินเสียงปืน ผมได้ยินสี่นัด แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ได้ยินผมไม่รู้หรอก ผมไม่ได้เพราะมันอยู่ไกลไงแล้วตอนนี้ก็มีพักพวกก็โทรไป โทรไป
คนที่ว่าไอ้เนี่ยนะโทรไปก็บอกว่าคุณเกียงถูกยิง ผมก็ทิ้งรถวิ่งเลย วิ่งมานี่เลย เขาเป็นผู้อุ้ยเขาดีจะตาย เขาไม่พูด อ่าฮะ อ่าฮะ พี่เกียงเป็นคนเป็นคนไง เออ คุณผู้ชม ฮะอันนี้คือการสัมภาษณ์เมื่อวานนี้แต่ว่าวันนี้มันมีความคืบหน้าทางคดีนะ ใช่เพราะว่าตำรวจก็ต้องแกะรอยสี่ผู้ก่อเหตุอะคือเขาไปเจอข้อมูลตอนสี่โมงห้าสิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้
ก่อเหตุคือขับรถไปทางอำเภอบางคนทีสมุทรสงครามนะ แล้วก็ขับรถออกจากพื้นที่ตอนห้าโมงห้าสิบเอ็ดนาทีตอนเย็นน่ะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพค่ะปิดมือถือด้วย อ่าฮะ ครับ

แล้วก็มีรายงานด้วยว่าอาจจะนะ
หนีไปในพื้นที่อำภาวาหรือว่าที่สมุทรปราการนะคะ
เพราะว่าญาติเขาก็อยู่แถวนั้นด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจต้องเร่งสอบปากคำ
เพื่อนของแคดดี้ที่ออกรอบด้วยกัน

เอ๊ะเรื่องนี้นี่ปมมันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวไหมนะ
คือตอนแรกตำรวจตั้งไว้แบบนี้นะฮะ

ส่วนรถเมื่อกี้ที่เห็นนี่ก็คือขับหนีจากการนะ

ก็ยังไม่แน่ชัดว่าขับต่อไปที่สมุทรปราการอีกหรือเปล่า

ใช่ค่ะนี่ต้องตามกันต่อแล้วค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ดูอาการหน่อยละกันอาการของแคดดี้เป็นยังไงบ้าง

ตอนแรกบอกว่าโดนยิงใต้ราวนมกับที่หัวไหล่สองนัด
อาการสาหัสตอนนี้ปลอดภัยแล้วญาติก็ขอย้าย
ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลโพธารามที่ราชบุรีแล้ว
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
มีรายงานว่านายเกรียงศักดิ์เสียชีวิตแล้วนะคะ
เพราะว่ากระสุนที่บอกว่าเข้าใต้คางเนี่ยคุณผู้ชม
ทีนี้ทางโรงพยาบาลมการรักษ์ที่กาญจนบุรีเนี่ย
แจ้งด้วยว่านายเกรียงศักดิ์เนี่ยบริจาคดวงตาให้กับสภากาชาดไทย
ทีนี้ทางโรงพยาบาลเองก็มีการมอบใบประกาศเกียรติคุณ

เดี๋ยวโรงพยาบาลแจ้งเลยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บอวัยวะดวงตา
รอส่งให้กับสภากาชาติไทยตามเจตนารมณ์ของผู้ตายต่อไปด้วย
แล้วศพก็จะส่งให้กับตำรวจสพท่าม่วง
ทำหนังสือส่งไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจต่อไปด้วยนะคะ
คดีนี้ก็ยังถือว่ายังคลี่คลายไม่ได้นะ
เพราะว่าต้องตามจับกลุ่มตัวคนร้าย

เกี่ยวกับเรื่องของชู้สาวจริงหรือเปล่านะครับ